พาคุณผู้ชมไปฟังเพลงเพราะยามเช้ากันหน่อยดีไหม
ใครเป็นแฟนคลับคุณต้อมเรนโบกันบ้าง
มีหลายคนล่ะค่ะที่ชื่นชอบคุณต้อมเรนโบ
เพราะว่าเสียงเขาก็ดีจริงเป็นนักร้องคุณภาพ
ทีนี้มีหนุ่มคนนึงค่ะเขาออกมาร้องเพลง
ให้คุณผู้ชมไปฟังกันว่าเสียงเหมือนหรือเปล่า หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน เปลี่ยนแปลไป จากใจ
ทันทีที่เสียงดังขึ้นทุกคนฮือฮากัน

คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก ยูทูบ ที่มีชื่อว่า
เป็นคลิปของนักร้องหนุ่มคนนึง
ร้องเพลงความในใจของคุณต้อมเรนโบค่ะ
มีคนเข้าชมคลิปนี้แล้วเนี่ยกว่า แปดแสน ครั้ง
ซึ่งส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า

นี่ถ้าหลับตาฟังนี่แยกไม่ออกเลยนะว่านี่ร้อง cover หรือว่าเพลงของคุณต้อมเรนโบว์

ผู้ชายคนนี้ค่ะรู้จักกันในวงการเพลง
ชื่อว่าคุณเคนเสรณีอายุสี่สิบปี
ชื่อจริงเขาคือคุณสุกริตธนัทวสินจารุเสรณีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชน
แล้วก็รับจ้างร้องเพลงตามร้านต่าง
รวมถึงเขายังเป็นศิลปินแล้วก็นักแต่งเพลงในค่าย L-Star Gold ด้วย
เจ้าตัวเขาก็บอกเลยว่าโอ้โหชอบคุณต้อมเรนโบมาก
เป็นไอดอลตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็รู้สึกดีใจที่ตัวเขาเนี่ยมีโทนเสียงค่อนข้างใกล้เคียง
ก็เลยสามารถร้องเพลงออกมาได้เหมือนกับเสียงเพลงของคุณต้อมเรนโบค่ะ
ส่วนมือกีต้าด้านข้างที่เห็นใส่แว่นสีดำเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ

เป็นผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินอีกหลายคน
อุ้ยขอฟังอีกสักครั้งได้ไหม โอ้โห ปล่อยเสียงมาเลยค่ะขนลุกเนาะ

เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของพี่ต้อมเร

ไม่กล้าบอกกลัวทีมงานหาภาพมา
จำไม่ ได้ จำไม่ได้ นาน มากนานมาก บอก เลย ทีมงาน หานะคะ
เขมมาสอนค่ะเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอของพี่ต้อมเรนโบว์มาก่อนนะคะค่ะ